สถานการณ์ในกรุงเทพมหานคร

เพราะว่าเตียงเริ่มจะไม่พอ
เหลือน้อยน้อยมากแล้วจริง

คือมีคนติดเชื้อเจ็ดคนครับคุณผู้ชมครับ
ตรวจพบว่าติดเชื้อตั้งแต่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา

นี่ครับต้องมากางเต็นต์นอนกันแบบนี้ครับ

เดี๋ยวจะพานติดคนในแฟลตไปด้วย
ก็เลยมากางเต็นต์แบบนี้เพราะว่ายังไม่มีโรงพยาบาลมารับ

มีหน่วยงานมารับไปรักษาแล้ว

เป็นแฟลต์ดินแดงครับอาคาร ยี่สิบเก้า

คนวิพากษ์วิจารณ์กันหนักหน่วง
ล่าสุดทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ของสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
มารับเข้าสู่ระบบการรักษา

ซึ่งคนที่อาศัยอยู่ที่แฟลต์แห่งนี้
เป็นเสียงเดียวกันว่าโล่ง

เดี๋ยวอยู่นะมันจะระบาดต่อเนื่อง

คนที่มากางเต็นต์ก็คนรู้จักอะ

ผู้ป่วยไงผู้ป่วยที่สามารถ
แพร่เชื้อได้ด้วย ครับแล้วมานอนแบบ

รังเกียจกันนะนะฮะแต่ว่าคือเขาก็แบบเห็นภาพแบบนี้
สลดนะนางธนาวดีนามศรีนวล

สาธารณสุขสี่ดินแดงนะครับ

อย่าปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยนะครับ คนจะได้ไม่ติดต่อ อยากฝากว่า ถ้าได้รับ

ไม่ได้ยังหาที่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วทำให้ชุมชนเดือดร้อน มาดูเรื่องที่
ผมเป็นห่วงไปเรื่องเตียงในกรทม.
คุณหมอสมศักดิ์อักษิณนะครับ

ท่านเปิดเผยบอกว่าตอนนี้เลยนะ
ตอนนี้เลยจำนวนเตียงในสถานพยาบาล

ผู้ป่วยโควิดสีแดงสีแดง

เหลือเตียงสำหรับการรองรับผู้ป่วยสีแดงแบบนี้
เพียงยี่สิบเตียงเท่านั้นนะครับ

เหลือเตียงอีกประมาณสามร้อยราย

แต่จำนวนผู้ติดเชื้อกลับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง

หมายเลขหนึ่งหกหกแปดนะครับ

ร่วมมือกันทำงานเพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการรักษา

ด้านคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ
เห็นชอบพื้นที่ที่มีการระบาดนะครับ

เข็มที่สองให้เร็วขึ้น
จากปกติที่นัดห่างจาก
เข็มแรก สิบถึงสิบสอง สัปดาห์

ลองดูโทรศัพท์ของท่านให้ดี
ว่าช่วงนี้เขาเลื่อนวันนัดหรือเปล่า

ส่งข้อความมาทางหน้าจอของเรา